อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยเป็นกังวลกันมาก
แต่ว่าทางสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นเรื่องหนักเลย
สำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาจากภาหะซึ่งเป็นยุงลายนะคะ
ล่าสุดการที่มีการค้นพบว่าสามารถติดต่อไวรัสนี้ทางเพศสัมพันธ์ได้
ก็ยิ่งทำให้องค์การอนามัยโลกออกมาแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ประชุมฉุกเฉินของบรรดารัฐมนตรีสาธารณสุขของกลุ่มประเทศอเมริกาใต้

ก็ออกมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาแล้ว
โดยที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าควรเพิ่มอำนาจให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุขในการจัดการกับสถานการณ์ระบาด
เพื่อจะได้แน่ใจว่าจะสามารถควบคุมพื้นที่การระบาดได้
นอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีการระบุว่าตอนนี้มีหลักฐานเพียงพอแล้วที่จะเชื่อมโยงได้ว่า
การที่มันดาติดเชื้อไวรัสซิกา เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กทารกที่เกิดมานั้นมีลักษณะกะโหลกศีรษะเล็กกว่าเด็กทั่วไป
ตอนนี้ที่ออกมาก็คือว่าเชื้อไวรัสนี้สามารถติดต่อกันได้ผ่านทางสายรก
ผ่านทางการตั้งครรภ์ของแม่และลูก ผ่านทางน้ำนม และที่สำคัญผ่านทางเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ
หลังจากที่สหรัฐอเมริกาออกมายืนยันแล้วนะคะว่า ไวรัสซิกาเนี่ยสามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้
ตอนนี้ก็เป็นไปได้แล้วนะคะว่าเชื้อจะแพร่กระจายผ่านทางอสุจิ

เกี่ยวกับการเพิ่มความระมัดระวังในการมีเพศสัมพันธ์ด้วย

ก็คือเป็นสามีภรรยาเป็นคู่รักกัน
ทางด้านตัวสามีเนี่ยทางด้านภรรยาเนี่ยไม่ได้เดินทางไปที่ประเทศกลุ่มเสี่ยง
แต่สามีเพิ่งเดินทางไปแล้วก็กลับมา

ปรากฏว่าเชื้อไวรัสก็เข้าไปอยู่ในตัวของภรรยาด้วยค่ะ
ในส่วนของผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติ
ของสหรัฐก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

แต่ยังคงมีความเสี่ยงที่จะมีการรับเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์

ว่าผู้ชายที่เดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง
ควรจะต้องสวมถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์
เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการส่งต่อเชื้อไวรัสชนิดนี้ไปสู่ผู้อื่นด้วย
ส่วนทางบ้านเรานะคะก็หลายคนก็เริ่มเป็นกังวลเหมือนกัน
แต่เขาก็บอกแล้วว่าซิกาไม่รุนแรงเท่าไข้เลือดออก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรประมาท
ถ้าเจอแหล่งน้ำขังในบ้านก็ไม่ควรที่จะปล่อยเอาไว้
อย่าลืมดูแลแล้วก็กำจัดแหล่งพาหะ